คืนนี้เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
พัทธลุงมีอุบัติเหตุรถกระบะของเพื่อนเจ้าบ่าวกำลังเดินทางไปงานแต่งนะครับ
เสียหลักชนต้นไม้ข้างทางทำให้รถพังยับเยินคนขับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายใน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนายธีรพัฒน์สุภาพบุรุษอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บติดภายในรถกระบะอิซูซุหลังเสียหลักพุ่งชนต้นไม้
ริมถนนสายเพชรเกษมขาล่องใต้ช่วงพัทลุงหาดใหญ่
ในพื้นที่ตะมนต์วังใหม่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีบาดแผลที่หน้าผากและขา
กู้ภัยช่วยเหลืออยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง

ตำรวจสภ.ป่าบอนสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายธีรพัฒน์ผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวกำลังเดินทาง
งานแต่งในพื้นที่ป่าบอนแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเจ้าสาวเพียง ห้า กิโลเมตร
มีฝนตกทำให้ถนนลื่นจึงทำให้รถเสียหลักชนต้นไม้ข้างทาง
ตำรวจสพบางประกงเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะชนประสานงากัน
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะบรรทุกเหล็กมาเต็มคัน

เหล็กตกเกลื่อนถนนภายในรถพบคนขับและผู้โดยสารได้ระบาดเจ็บสอง
คนใกล้กันพบรถกระบาดติดตู้ทึบเสียหลักตกข้างทาง
พุ่งทะลุกระจกเข้ามายังเบาะที่นั่งข้างคนขับ
โชคดีที่ขณะเกิดเหตุไม่มีคนนั่งมาด้วย
ส่วนคนขับได้รับบาดเจ็บกู้ภัยจึงรีบนำตัวทั้งสามคนส่งโรงพยาบาล
สอบสวนคนขับรถกระบะติดตู้ทึบทราบว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถมุ่งหน้าคลองด่าน
แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุจู่ๆรถกระบะบรรทุกเหล็กก็แซงขวาขึ้นมาในระยะกระชั้นชิด
ทำให้หลบไม่ทันจึงชนประสานงาเต็มแรง
ทันทีที่ครอบครัวเห็นศพของนายธีระอุดมวิลัยพรอายุสิบหกปี
นักเรียนชั้นปวชปีหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนก็ร้องไห้แทบขาดใจและทรุดตัวลงกับพื้นถนน
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะเสียชีวิตบนถนนสายหนองปลาหมอเขาขลุง
ในพื้นที่หมู่สองตำบลหนองปลาหมออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ล้มอยู่ในสภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน สอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่ากำลังขับรถมุ่งหน้าอำเภอบ้านโป่ง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสองเลนสวนได้จอดรถกลางถนนและกำลังเลี้ยวไปฝั่งตรงข้าม
แต่จู่ผู้เสียชีวิตก็ขี่รถพุ่งชนด้านข้างอย่างจัง
เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุและเตรียมสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ส่วนที่จังหวัดกรสินกู้ภัยเร่งช่วยเหลือหญิงอายุ หกสิบห้า ปีที่ได้รับบาดเจ็บ
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนวัวกลางถนนเรียบคลองชลประธาน
ในพื้นที่บ้านฝ่ายแตกตำบลลำพันธ์อำเภอเมืองกาลสิน
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าหน้าผากมีอาการบวมมีบาดแผลที่เท้าและมือ
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนวัวได้วิ่งหนีจากจุดเกิดเหตุไปก่อนหน้านี้
เจ้าหน้าที่คาดว่าวัวตัวดังกล่าววิ่งตัดหน้าอย่างกระทันหัน
ทำให้ผู้บาดเจ็บเบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง